อะไรเงี้ยค่ะค่ะ ได้กลับบ้านเลย

ซึ่งช็อปใหญ่อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจยังไงก็ลองมาดูได้
แอนว่า ดูดูแบบ

แต่ก็เหมือนอยากจะแบบว่าซ่อนอะไรบางอย่าง
ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูกันค่ะ

ออกมาจัดอันดับรายได้ของบริษัทเราได้เห็นบ้างหรือยัง อ๋อไม่เห็นค่ะ อันนี้ให้ให้ดูก่อนก็ได้พี่เป็นจัดอันดับเป็นปีเป็นปีอะไรอย่างเงี้ยว่าราย ได้เราเท่าไหร่ อะไรอะค่ะ อะไรโอ้มันยาวมากเลยอะ ก็ดูดูดูแค่รูปก็ได้พี่เนี่ยว่าว่าแบบ รายได้ เยอะ รายได้ เยอะ อะไรอย่างเงี้ย มาจากไหน
ไม่รู้อะ มีมีความเป็นจริงไหม คะ คุณ อะอะพอ พี่แอนพอพี่ แอนเห็นแล้วเป็นยังไงมันจริงตามที่เขาจัดอันดับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่อะแอนอ่านไม่ทันอะไม่รู้ตัวเลขอะไรบ้าง
และแอนก็ไม่รู้ตัวเลขอะไรเลยอะค่ะ ไม่ไม่น่าใช่ ไม่จริงใช่ไหม
อะค่ะ แล้วเขามีสิทธิ์อะไรเอามาลงอะ จริงๆแต่ละเรื่องของพี่แอนทำกำไรไหมครับ
เขาไปเห็นมาจากไหนอะใช่ป่ะมันมาได้ยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันไม่มันเป็นเรื่องที่เป็นความลับผิดกฎหมายเปล่าแอนไม่รู้
เลยไม่รู้ว่าอะไรด้วยนะยังไม่ได้อ่านอะไรเงี้ย
สมมติว่ามีคนมาสืบเรื่องพวกนี้ของเราจริงๆอะไรเงี้ยเราโกรธไหมอะคะ เอ๊ะไม่มันทำได้หรือเปล่าก่อน
มันไม่มีหรอก มันไม่มีทางหลุดออกมาได้อะ จริงๆแต่ละเรื่องของพี่แอนทำกำไรไหมครับ
ทำไมเราต้องคุยกันเรื่องนี้อะแอนว่ามันลึกซึ้งไปนะ
ก็แอนก็พออยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ไม่โอ เคใช่ไหมพี่กับการที่เขาออกมาทำอะไรอย่างนี้
แบบเดี๋ยวก่อนพี่อะยังไม่ได้อ่านละเอียดไงตอนนี้พี่เพิ่งเห็นที่น้องแบบให้พี่สแกนแบบเร็วๆอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าเขียนอะไรบ้างตัวเลขอะไรยังไงแต่ถ้าถามพี่ว่า เขามีสิทธิ์ไหม
แอนก็เลยคิดเอาเองว่าลักษณะถ้าจะอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะเป็นของจริงเปล่า เพราะว่า มันไม่น่าจะเอาอะไรอย่างนี้ออกมาได้
เอาออกมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยใครประเมินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนยังจำไม่ได้เลยว่าอะไรมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอนก็ออกกำลังกายก็ดูแลผิวพรรณของแอนใช้ครีมบำรุงอะไรอย่าง
ค่ะก็ก็ทำอะไรแบบนี้ไปอะไร เงี้ยค่ะแต่คนก็แบบชอบชมเราแบบชมเราว่าหน้าเด็กตลอด โอ้โหก็ดีใจนะคะ
ก็ดีใจนะค่ะ ไม่มีเคล็ดลับเลยพี่ซี

ชอบ เล่นเล่น แอบแอบเล่นกับเขาอยู่นานเหมือนกัน

ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราไม่รู้อะไรเงี้ย
พอพูดไปอะตอบได้ก็ก็เลยพูดต่อไปเรื่อยๆ
เขาก็คุยด้วยแล้วก็ยอมให้ถ่ายรูปด้วย

โครงการมีลูกไปแล้วเหรอคะหรือว่ายังไง เราพับโครงการมีลูกไปแล้วเหรอคะหรือว่ายังไงถึง ว่าเอออยาก อะไรนะคะ คือ
ถ้าไม่มีก็ไม่มีก็ชื่นชมลูกคนอื่นไปแต่ถ้า
ก็เหมือนเขาก็มีอีกคนนึงตอนอายุแบบ เยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย

ไม่แต่แต่เหมือนเราพูดว่าเหมือนแบบเราล้มเลิก มีลูกไปเคยคิด
เคยคิดอยากมีแล้วก็ค่อนข้างที่จะจางหายไปแล้ว
อยากใช้คำว่าล้มเลิกเลยมันก็เหมือนเราแอบมีหวังอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันแผ่วมากอะ
แล้วพอมาเห็นเขาอีกเราก็เออ เรารู้สึกมันดีจังเลยอะ
ถ้าได้ลูกนี้น่ารักดีอะไรเงี้ ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยทำให้มีพลังอยากมีลูกอีกมีความหวังอีก
มีความหวังขึ้นมาอีกอยากมีอะไรอย่างเงี้ย แผนแต่งงานต้องมาแล้วไหมคะพี่แอน เออ
ทุบหัวคุณเอเลยดีไหม ทุบหัว
ตีเข้าบ้าน ยังไม่ได้แต่งอะค่ะก็เลยมันก็เลยยัง
ก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรนะ
ถึงละครก็จัดสรรได้แต่ว่าเออ
แบบ แต่ก็ไม่ทำไม
ยังไม่ได้แต่งก็ไม่รู้อะ มันมันติดที่ตัวพี่แอนหรือติดที่ตัวพี่เอคะที่ มันไม่ได้คุยอะไรกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับไปบ้านครั้งนี้ลองคุยหน่อยไหมคะ ไม่ไม่ กล้ามาอยากมีลูกกันนะ เกเขาก็มีความหวังมา
ไม่อยากไปกดดันก็เลยสงสาร สงสารเขาอะแต่พ่อแม่เขาก็น่า
ตาดีทั้งคู่นะ คุณเอก็อาจจะไม่หล่อมากอาจจะไม่ได้อย่างนี้ก็ได้อะ พี่เอเขาอยากเขาอยาก ก็ดูเหมือนอยาก
มีนะดูจริงๆคุณเอเป็นคนอยู่กับเด็กได้นานกว่าแอนอีกมีจิตวิทยา
ที่ดี เพราะว่าทำโรงเรียนอนุบาลมาตั้งแต่เขาเกิดอะไรเงี้ยเขา
ก็เลยจัดการเด็กได้ ก็คิดว่าเขาน่าจะอยู่ได้ แล้วมีได้คุยกันไหมคะว่าเราควรจะไป แต่ง หรือทำอะไรที่มันแบบมองถึงอนาคตว่าเราจะไปถึงจุดนึงแล้ว ยังไม่ได้คุยสักทีอะยังไม่ได้คุยเลย
ไม่